ดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะเราตามให้แล้วนะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้มีคนไปโพสต์คลิปนะฮะ
บอกว่าขายยาดมยาดมที่มีเชื้อโควิดสิบเก้า
โอ้โหดมปุ๊บติดโควิดปั๊บ เผื่อใครอยากจะไปเคลมเงินประกัน
ทำประกันโควิดเอาไว้เราตามให้แล้วนะครับว่าเรื่องราวเนี่ย
ตกลงแล้วเนี่ยต้นตอมันมาจากไหนอะไรยังไงดูคลิปที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ ค่ะ
ขายยาดมโควิดนะคะ เราดมตอนเราเป็นโควิดนะคะ
เหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกันโควิดแล้วอยากได้เงินในช่วงที่หาเงินยากขนาดนี้นะคะ
ขายค่ะ อันละร้อยห้าสิบนะคะ ดมปุ๊บติดปั๊บ
แชร์กันไปเยอะเลยนะฮะบอกว่าเนี่ยอันละร้อยห้าสิบบาทดมปุ๊บติดปั๊บนะ
ทำแบบนี้มันได้ที่ไหนมีสองคลิปนะ
คลิปนี้จะเป็นยาดมหลอดสีขาวเห็นไหมฮะอีกคลิปนึงเนี่ยแต่ต้องขออนุญาต
เบลอโลโก้เจ้าของยาดมอะไรพวกนี้หมดเลยนะฮะ
เพราะว่าทางบริษัทเขาไม่เกี่ยวข้องด้วย
มีบริษัทเขาบอกว่าเขาจะหาหลักฐานแล้วฟ้องด้วยนะ
ถือว่าทำให้เขาเสียหายด้วยนะฮะมาบอกว่าเป็นยาดมติดโควิดอะไรพวกนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนี่ยคนเขาก็ตามหากันว่า
ผู้หญิงคนนี้คือใครนะเอาเสียงต้นฉบับไปทำคลิปล้อเลียนหรือเปล่า

หรือว่าทำเองจริงอะไรยังไงกันแน่
เราก็พยายามติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์นะฮะ
พบว่าตัวคนโพสต์เนี่ยเป็นผู้หญิงนี่แหละนะเธอเคยติดโควิดจริง
เคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแม่โจ้ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อเมษายน
ถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้ ท่านต้องจำได้นะ
เพราะว่าตอนที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเนี่ย
เคยมาเต้นกันอยู่ ตอนนั้นบอกเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลยนะฮะ
ที่เต้นกันอยู่ที่โรงพยาบาลสนามนะฮะ
ตอนที่ติดโควิดนะครับเราก็ตามไปหานะฮะ สุดท้ายเนี่ยเธอเธอคือหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นแต่ไม่รู้ว่าคนไหนนะครับทุกผู้ชมครับ คลิปนี้ตอนนั้นก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ทัวร์ลงกันเยอะว่าไม่เหมาะสมแต่เขาก็มีการชี้แจงกันไปแล้วว่าเป็นกิจกรรมของโรงพยาบาลสนามที่จัดขึ้น เวลา สิบห้านาฬิกาของทุกวันเพื่อคลายเครียด
ยดให้กับผู้ป่วยที่อยู่ที่โรงพยาบาลสนาม เอาละอันนี้ก็ถือว่าก็ข้ามกันไป เธอคงจะหายแล้วนี่แหละนะออกมาข้างนอกเนี่ยแต่ไปโพสต์คลิปขายยาดมติดโควิดได้ยังไง

ล่าสุดเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นี้
เป็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะโพสต์บอกว่า
คือไม่ต้องอะไรกันเยอะนะเอาไปทิ้งแล้วทำเล่นเล่น
ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับใครอะไรยังไงทั้งสิ้นไม่ได้ขายด้วย
ลงท้ายปศด คืออะไรก็ไม่รู้

เนี่ยฮะห้าห้าห้า ตัวย่อรู้แต่พูดไม่ได้จริง

ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับบอกว่า
ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณจะบอกว่าทิ้งแล้วไม่ได้ขายจริงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ยังไงก็ผิดค่ะโพสต์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่ามีความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ

ขณะที่ทางคุณหมอนะฮะเราไปถามนะครับ
นายแพทย์กระหนกพฤษจันพิวัฒน์
ผู้ช่วยผู้มนวยการโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
กรณีที่มีคนเนี่ยสมมุติถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้จริงเนี่ย
เอาสารคัดหลังของใครก็ไม่รู้ที่ติดโควิด
เอามาใส่ยาดมแล้วให้คนเอาไปดม
หวังว่าจะให้ติดโควิดจะได้ไปเคลมเงินประกันเนี่ย
แบบนี้มันเสี่ยงติดเชื้อได้ไหมหรือว่าเราไม่รู้
มีคนที่เขาติดโควิดเขาดมยาดมอยู่
แล้วเราไปเอาของเขามาดมอย่างเงี้ยมันติดไหมฟังคุณหมอนะฮะ ถ้าเป็นยาดมอย่างเดียวมันณมาปัจจุบันเราก็ยอมรับว่าโรคมันเป็นโรคที่ติดต่อทางการหายใจเหมือนที่เราทุกคนต้องใส่หน้ากาก เพราะฉะนั้นไอ้ที่กลุ่มที่เป็นสารคัดหลั่งหรือเป็นละอองฝอยถึงแม้ในปริมาณที่เล็กน้อยก็ตามมันก็ อาจจะมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้ อ่านี่นะฮะ
ส่วนเรื่องของผู้ที่มีประกันโควิด
แล้วบางคนเนี่ยบอกว่าอยากจะติดโควิดเหลือเกิน

ดรสุธิพลทวีชัยการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
กำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปภบอกว่า
ถูกดำเนินคดีนะฮะ
เอาตัวไปติดโควิดแบบว่าตั้งใจเลยแล้วก็จับได้เนี่ย
ถือว่าช่อฉนประกันภัยนะครับถูกดำเนินคดีนะฮะ
เขามีหลักเกณฑ์ในการตรวจสอบแล้วเขารู้ได้ว่าคุณติดจริง
หรือว่าคุณเนี่ยเอาตัวไปเสี่ยงเพื่อจะให้ติดระหว่างเคลมเงินประกัน
นะคะเรื่องของโควิด สิบเก้า มันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
เป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเป็นความตาย

มาล้อเล่นอะไรกันในโลกโซเชียลด้วยนะคะ